คือจุดที่สถานีกลางบางซื่อกันหน่อยนะคะ
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดใหญ่เลยค่ะ
แล้วเมื่อเช้าก็มีการเริ่มฉีดตอนเก้าโมง

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณทัศนัยโคตรทอง
พร้อมรายงานจากสถานีกลางบางซื่อ

คุณสืบสกุลคุณอริยาคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดฉีดวัคซีนในสถานีกลางบางซื่อครับ
ด้านหลังของผมฝั่งนี้ก็เป็นจุดที่ประชาชนที่เดินทางเข้ามานะครับ
ก็จะได้รับการฉีดวัคซีนเข้าไปครับ
และย้ำแบบนี้ว่าทุกคนที่มาในวันนี้
แล้วก็จะไปจนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนวันละหนึ่งหมื่นโดสนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยวันที่สิบสี่มิถุนายนเป็นต้นไป
ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้งประเทศพร้อมกันไปแล้ว
จะบอกว่าขอโทษคนไทยทุกคนสำหรับสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจในช่วงที่ผ่านมาครับ
เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
ที่มีประชาชนนะครับเดินทางเข้ามานะฮะเดินทางเข้ามาในการฉีดวัคซีนนะครับ
เพื่อที่จะฉีดวัคซีนพร้อมกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนเริ่มต้นตั้งแต่เก้านาฬิกา
แต่ว่าประชาชนเนี่ยเดินทางกันเข้ามาตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้องการที่จะมาฉีดแล้วก็ไปทำงานกัน
การแบ่งการฉีดในกลุ่มของคนที่มาที่สถานีกลางบางซื่อ
จะเป็นข้าราชการด่านหน้าในสังกัดกระทรวงสามกระทรวงนะครับ

อันนี้ก็จะรวมไปถึงคนขับรถรับจ้างคนขับรถโดยสารสาธารณะนะครับ
ซึ่งมีการฉีดไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
รวมถึงกระทรวงสาธารณสุขก็นำบุคลากรต่าง

แต่ว่ากลุ่มใหม่ที่เพิ่มเติมเข้าไปเป็นกลุ่มข้าราชการครูของกระทรวงศึกษาธิการครับ
เนื่องจากว่ารัฐบาลมองว่าครูเองต้องไปเจอกับนักเรียน
ก็ให้คนกลุ่มนี้มาฉีดเพราะว่าจะได้เตรียมความพร้อมในการรองรับ
ที่กำลังจะมีการเปิดเทอมอีกไม่นานนี้
กลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยห้าพันคนด้วยกันครับ
รวมทั้งฉีดให้กับกลุ่มบุคคลที่ลงทะเบียนผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
เครือข่ายเครือข่ายละ หนึ่งพันห้าร้อย คน
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เดินทางมาแล้ว
ความดันขึ้นสุขภาพไม่ดีตัวร้อนก็ให้กลับไปแล้วก็กลับมาฉีดใหม่
ในช่วงนี้ก็สามารถเดินทางกลับเข้ามาฉีดได้นะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังมีประชาชนบางส่วนสับสนเรื่องของการฉีดวัคซีน

เดินทางมาที่สถานีกลางบางซื่อ
แต่คุณลุงไม่ได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้ทำให้ต้องผิดหวังกลับไป
ไปฟังเสียงของคุณลุงท่านนี้หน่อยครับ
มาแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไงบ้างครับ ว่า จะจะฉีดซีโนแวคให้แต่ผมไม่เอา ฉีดของคนแก่ เออ อืมอยากฉีดแอสตรา

วันนี้ก็เลยมาใหม่ ก็คือเดี๋ยวจะเข้าไปถามเขาข้างในอีกทีนึงใช่ไหมครับ แล้วในข้อ
มูลหลักฐานในมือถือเรามีแอปมีอะไรลงทะเบียนไปบ้างหรือยัง ผมหมดแล้วตอนนี้มันหมดแล้ว อันนี้ เน็ตมันหมดแล้ว
อีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่มาฉีดในวันนี้ก็คือกลุ่มผู้พิการจากสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการในสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ

ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางมาเป็นประธานในการกดปุ่ม Kick Off ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศพร้อมกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผ่านระบบ video conference ไปยังจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้บุคลากรทุกคนที่ปฏิบัติ
หน้าที่และขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนขอให้ทุกคนที่ฉีดวัคซีนนั้นปลอดภัยครับและยอมรับว่าตอนนี้นะครับประชาชนที่ลงทะเบียนในการจองวัคซีนมีมากกว่าจำนวนของวัคซีนที่มีอยู่ครับทำให้หลังจากนี้จะมีการจัดสรรวัคซีนให้กับแต่ละจังหวัดตามจำนวนของประชากรและก็ความเสี่ยงของ
พื้นที่ซึ่งก็จะมีการจัดสรรทั้งแอสตราเซเนกาแล้วก็ซิโนแวคลงไปนะครับซึ่งอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละจังหวัดด้วยแล้วก็รวมทั้งยังมีการให้นโยบายไปยังกรมการแพทย์แผนไทยให้นำฟ้าทลายโจรมารักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้มากขึ้นด้วยและช่วงท้ายท่านนายกกล่าวขอโทษประชาชนคนไทยทุกคนที่ทำให้ไม่สบายใจกับเรื่องของวัคซีนก่อนหน้านี้แต่สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
ได้ฉีดวัคซีนเท่ากันทุกคนพร้อมกันทั้งประเทศครับและด้านหลังของผมเป็นกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วและรอ
ในการสังเกตอาการของตัวเองสามสิบนาทีว่ามีอาการหรือไม่

ยังไม่มีคนที่มีอาการแพ้วัคซีนหรือมีอาการต่อต้านวัคซีนแต่อย่างใดครับ
และนี่คือบรรยากาศที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้ครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสถานีกลางบางซื่อครับ
ขอบคุณนะฮะสำหรับจุดใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

เมื่อกี้ผมเห็นป้ายที่คุณทัศนัยไปถ่ายไว้นะคุณนะ
คือตั้งแต่ช่วงทดสอบระบบมานะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนถึงเมื่อวานนี้เนี่ย
ที่สถานีกลางบางซื่อ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันยี่สิบแปด รายแล้ว
แผนการฉีดที่สถานีกลางบางซื่อตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

วันนี้จะมีแอสต้าฉีดให้กับประชาชน หนึ่งหมื่น ราย

ก็ยังคงมีแอสต้าฉีดให้กับประชาชนวันละ หนึ่งหมื่น โดสเช่นเดียวกันนะครับ
รวมแล้วก็เป็นประมาณ เจ็ดหมื่น โดส
สำหรับ เจ็ด วันสำหรับวีคแรกนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคุณตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายน
ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
นี่เท่ากับว่ามีการจัดสรรให้กับพื้นที่กรุงเทพมนคร
แล้วก็จุดใหญ่ที่ฉีดก็คือจุดที่สถานีกลางบางซื่อเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็การจัดการของจุดสถานีกลางบางซื่อเนี่ย
จริงๆเราสองคนก็ได้มีโอกาสไปทำข่าวก็จะเห็นว่ามันมีระบบระเบียบ ตรงนี้มันมีสี่จุดคือ เข้าไปนะจะเป็นจุดแรกชั่งน้ำ หนักวัดส่วนสูงวัดความดันเอาจุดสองเป็นเซ็นยินยอม จุดสามคือจุดฉีดวัคใช่ครับครับ อือฮึครับ
แล้วก็จุดสี่เป็นจุดพักคอยรอดูอาการนะคะ แต่ต้องเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมเอาไว้แล้วก็ลง ทะเบียนในแอปต่างๆ ค่ะ

งั้นเดี๋ยวจะเกิดเหมือนกรณีของคุณลุงท่านเมื่อกี้นะครับ